เหม็นอะไรก็เดินตามหากลิ่นกันเดินไปเดินไปเดินไป
คุณผู้ชมขอโทษนะฮะไปเห็นฝูงตัวเงินตัวทอง
เพราะมันตั้งสี่ห้าตัวกำลังกัดกินศพผู้ชายคนนี้อยู่ฮะ

นี่คือศพของนายสุชาติมีลาบอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
อยู่ที่ร่องน้ำข้างบ่อปลาหลังบ้านเลขที่สามสามเจ็ดหมู่หก
ในตำบลนะฮะ ในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดี
สภาพศพเหลือแต่ท่อนล่างแล้วนะครับ
แล้วจริงดูเกือบจะไม่ออกด้วยว่าเป็นศพของมนุษย์นะครับ
คือในสุชาติก็เสียชีวิตไปก็ไม่มีใครรู้
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีนะครับก็เอาแพทย์นิติเวศนะครับ
โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีสวาสยานนท์นะครับ
แล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูมาไล่
มาไล่พวกไอ้ตัวเงินตัวทองนี้ออกไปแล้วก็เอาไปตรวจสอบนะฮะ
ก็จริงท่านอยู่ลำพังมานานหลายปีแล้วท่านอาจจะมี มีอาการป่วย
ทางประสาทเล็กน้อยไม่ได้มีอาชีพอะไรนะครับ
เดินเก็บของเก่าตามถนนเป็นคนดีคนแถวนั้นบอก

นางจุลารัฐคงคำอายุห้าสิบหก
ก็เป็นเพื่อนบ้านคนที่พบศพเล่าบอกว่า
อย่างที่ผมบอกเหม็นคิดว่าหนูตาย
ก็เดินเดินไปเดินเดินไปไปเจอนี่แหละครับ

มันกำลังแย่งกันกินซากศพอยู่นะฮะ

หาแต่บ้านตัวเองคิดว่าหนูตายอืม

ดูหน่อยเห็นตัวไอ้เนี่ยมันมาแทะอะไรอยู่ข้างหลัง ข้างหลังบ้านแกนะ
ตรงที่พบศพน่ะอ่าบอกมันมาเยอะเลย ใช่ เอามาแทะอยู่เลยเหรอ
ก็เลยพากันไปดูตรงข้างหลังบ้าน ก็เลยเห็นเห็นก็ตอนแรกก็ไม่แน่ใจ
แต่มันผิดสังเกตตรงที่ว่าเขานุ่งเตี่ยวเขาจะเป็นคนนุ่งเตี่ยว
เวลาเขาอยู่บ้านเขาไม่ใส่เสื้อผ้าอืมก็เลยบอกพอมันเยอะหลายตัวไ
หัวก็เลยโผล่ขึ้นมาก็รู้ว่าเป็นคนเลยกลัวใช่แน่เลยแม่ก็ไม่ไม่คิดว่าเป็นคนไง
แต่ดูพอมันเยอะขึ้นมาหัวโผล่ กี่ตัวตอนนั้นอะ สี่ห้าตัวตัวใหญ่ใหญ่
โยกขึ้นมาหัวผงกขึ้นมาเลย
จากเป็นการตายที่มันผิดธรรมชาติแบบนี้นะฮะ
ตำรวจเขาให้อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูนะครับ
นำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แล้วเดี๋ยวจะติดต่อญาตินะครับให้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ